มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์
สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกคือว่าน้องภูผาเนี่ยตอนเด็กเนี่ย
ส่วนใหญ่แล้วจะไปวัดไม่ค่อยได้

ใช่เขาเหมือนแม่ไม่รู้เขาไปปะทะอะไร
เพราะว่าอย่างที่รู้กันก็คือวัดก็จะมีทั้งสองแบบ
แล้วก็วิญญาณก็เยอะมากเราก็ไม่รู้อีกว่า
บางทีเขามาขอแล้วน้องไม่ไหวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่กลับมาทุกครั้งก็คือไข้จะขึ้นสูง
สูงจนแบบว่าแม่ไม่ต้องนอนกันเลยแม่ไม่กล้านอนเลย

พอน้องอายุได้สองขวบแปลกเด็กคนนี้สองขวบ
เริ่มนั่งสมาธิ สวดมนต์เองได้
แต่ไม่ประติดประต่อนะคะแต่ว่าเหมือนเขาสวดเป็นบาลีนี่แหละ
แต่ว่าผิดมั่งถูกมั่งแต่เขาพยายามจะเหมือนลื้อออกมาว่าสวดยังไง
แบบว่าเราก็นั่งเพลินไปก็ไม่สนใจเขา
แล้วเขาก็เหมือนแบบถอนจากสมาธิเสร็จเขาก็
แม่แบมือมาแล้วบอกทำไมอะลูก
ภูผาแบงบุญไหมว่าแบบโอ้
แบ่งบุญให้ ประมาณสองขวบครึ่งอะค่ะ

สวดพระธรรมจากพระไตรปิฎกแล้วก็พระหงส์ครับ
แต่ต้องดูหนังสือ แต่สวดเร็วมากค่ะ แต่ต้องดูหนังสือ
ถ้าให้สวดตอนนี้พอจะ ได้ บางบางท่อนได้ไหม เป็นบาง ท่อนได้ไหมคะ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุท
โธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุ

ตังโลกัสสาติ อืมนะครับ ใครเป็นคนสอนสวดมนต์ ก็สวดเองอะ ใครเป็นคนสอนนั่งสมาธิ ตั้งแต่เด็กเลย ตั้งแต่ก่อนเข้าอนุบาลอีก นั่งเองค่ะ

แม่คิดมาตลอดลูกแม่มีอะไรอยู่ในตัวตลอด

ก็มีคนทักเยอะค่ะแต่ว่าแม่ก็พยายามแบบว่าเอออย่าไปยุ่งกับเขาเลยอะไร
แต่เขาก็จะแบบ พ่อพิคเนตน้อย เขาทักว่า

ร่างทรงทุกคนที่พยายามจะมาเปิดเขาแล้วแม่ก็จะแบบว่าเอออย่าไปยุ่งกับเขาเลย

แม่เห็นแบบเวลาเขานั่งเล่นเล่นอยู่อะตอนที่เขากินขนมลาดูอะที่เขาชอบกินอะ
เหมือนแบบเป็นพระพิคเนตองค์เล็กน่ารักใส่ชุดน่ารัก

เดียวจริงแวบเดียวของสายตาจริง

วันที่น้องเขาไปเจอมดดำครั้งแรกเหมือนตาฝาด
เขาบอกไม่มีพี่มดมีแต่รูปวาด

องค์น้อยอะค่ะเขาจะทรงเครื่องน่ารัก

คิดว่าตัวเองมีองค์พระพิคเนตอยู่ในตัวเองไหม
อยากเป็นคนธรรมดาที่มี ฝีมือมากกว่าครับ
อยากเป็นคนธรรมดาที่มีฝีมือในการวาดภาพมาก

ก็จะเป็นวัดบำรุงพระพุทธศาสนาอะไรอย่างนี้ครับ
อยากสร้างวัดเพื่อบำรุงพระพุทธศาสนา

หนูฝันเห็นพญานาคว่าไงลูก

เป็นเหมือนบ้างไฟครับแล้วก็
สักพักหนึ่งน้ำมันก็เริ่มขึ้นมาจากไหนไม่รู้ครับ
น้ำมันก็เพิ่มปริมาณขึ้นมาเรื่อยครับ

รับให้ลงไปดูพาลงไปเที่ยวข้างล่าง

ตัวเองไม่ได้ใส่ชุดนอนแล้วเป็น

มันก็จะมีชะลาแล้วก็มีข้อเท้ามีกางเกงอะไร
แต่เป็นเหมือนทรงเครื่องสมัยก่อนครับ

แล้วก็ไปเห็นวังครับแล้วก็

วังเหมือนเป็นวังที่มีแบบสมบัติมหาศาลเลยค่ะ

เป็นเหมือนวังบาดาลครับก็จะมีเป็น
พญานาคที่แบบว่าเป็นทรงเครื่องเหมือนกันครับ
แต่ บนชาดาก็จะเป็นเป็นหง่อนพญานาคคนละสี
ได้มีการพูดคุยกับคนที่พาเราไปไหมพญานาค

พูดว่าประมาณเหมือนคิดถึงอะไรประมาณนี้ค่ะ

ผู้หญิงครับเป็นใส่ชะดามี
แบบเหมือนคนทรงเครื่องสมัยก่อนครับ

มีแหวนมีทับสวง
เราก็จะเป็นกำไรพญานาคใช่ไหมลูก

คือแบบเป็นชัดเจนมากที่เขาวาด

ทำไมภาพนี้ที่น้องวาดมาให้พี่เนี่ย

แล้วก็เจ็บจับพญานาคไว้เพราะอะไร?

มีอำนาจมี แบบว่า

เป็นเรื่องเล่าว่าพญานาคไม่ถูกกับพญาคุธ

มีผู้กำกับที่นครปฐมมาสั่งว่า
ให้วาดพญานาคศรีนินสั่งแค่นี้จริง
แล้วเราก็คิดว่าคงจะเป็นพญานาคเสียนเดียว

เราก็มองอ้าวภูผาขึ้นต้องสามเสียนแล้ว

ชื่อพญามุจลินตอนนั้นไม่รู้ว่า พญามุจ ลินสีดำ ไม่รู้ว่ามี

คือตั้งมาโดยที่ไม่รู้จักด้วยว่าพญามุจรินเป็นใคร

พอไปค้นมาไปเจอจริงว่ามีชื่อพญามุจริน
แล้วเป็นพญานาคสีดำ สาม สามเสียนจริงๆ

ตรงกับที่เราวาดขึ้นมาแล้วก็ตั้งชื่อเอง ค่ะ

แล้วก็เขาก็มานั่งบอกเราว่าเนี่ย
เขาอยู่ในตระกูลนี้นะแม่เขาอยู่ อ่า โคตมะ
เราก็ไม่รู้อีกว่าก็ตระกูลอะไรเกิดจากตรงไหนอะไรอย่างนี้

บางครั้งแม่ก็แบบว่ามีอารมณ์บ้างที่แบบมนุษย์ก็กิเลสบ้าง

บางทีแล้วเขาบอกว่าแม่ก็ทำอย่างนี้สิ
แม่จะแบบไม่ปล่อยวางมันลงมั้งล่ะ
แม่ก็แบบจะยึดติดทำไมอะไรอย่างนี้แบบ

ตั้งแต่เขาเกิดมาชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นไหม?
ดีขึ้นก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยตั้งแต่มีลูกคนที่สามที่สี่ทีนี้ก็เหมือนแบบเหมือนดีขึ้นเรื่อยเลย
แม่ก็แปลกนะบางคนก็บอกมียิ่งเยอะยิ่งจนเนอะ

มันเหมือนว่ามันไม่ได้เอาจริงก็ไม่รู้สอนไปทำไม อ๋อ

แต่ภูผาชอบชวนแม่ไปตามโบราณสถานต่าง

คือเหมือนอยากไปอายุทยาอย่างนี้
อยากไปถ้ำอยากไปวัดนู้นนั้นนี้